อมหิต วางยาหมาหวาดภาวะโจรอารวาส
คุณผู้ชมครับที่สมุทรสงครามครับใครก็ไม่รู้
แล้วมันคิดอะไรต่อก็ไม่รู้แต่ชาวบ้านเขาคิดว่า
ไอ้นี่ วางแผนปูทางเพื่อจะลักทรัพย์ในชุมชนนี้ ครับ
มันเอาไก่ปิ้งมา ใส่ยาแล้วมั้งไม่งั้นหมาไม่เป็นแบบนี้หรอก อ่า
ไอ้คุณทอง
Lord.

คุณพอ

นี่แหละครับเป็นภาพที่เจ้าของบ้านและไอ้เจ้าของถุงทอง นะเจ้าของไอ้ถุงทองสังเกต ทำไมท่าทางแบบแปลก ครับ อืม
วันนี้เดินโซซัดโซเซและที่สำคัญถ้ามองไปที่ปากฟอดฟอด ฟอดแล้ว นะครับ ฟอดแล้วใช่ไหม
คุณพี่เขาไปหยิบไข่ไก่มาเลยตอกป๊อกกรอกปากไอ้ถุงทองฮะ
มันเป็นหมาพันธุ์ไทยหลังอานสีน้ำตาลตัวผู้อายุสี่ปีนะครับ
ขาเป๋น้ำลายฟูมปากเข้ามานะครับโอ้โหอาการไม่ดีฮะไม่ดีขึ้น
รีบพาขึ้นรถกระบะนะครับไปหาสัตวแพทย์
เหตุเกิดเจ็ดโมงเช้าครับยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ส่วนกล้องวงจรปิดหน้าบ้านจับภาพเจ้าถุงทองกับหมาอีกตัว
นี่นี่ตอนตอนอุ้มมันไปมันไม่ไหวแล้วนะครับนี่ตรงถุงทองฮะ
ถุงทองกับหมาอีกตัวมันเล่นกันอยู่หน้าบ้านแล้วก้ม
ก้มไปกินอะไรบางอย่าง กินเสร็จปั๊บนั่นกินแล้วกินแล้วนั่นน่ะ อืม
กินอยู่ตรงนั้นกินเสร็จปั๊บมาเดินกลับมาบ้านแล้ว
มันก็มีอาการอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่
นักข่าวไปที่บ้านหลังนี้เลยนะครับไปที่บ้านพักหมู่
ไปเจอเจ้าถุงทองมันหายยังน้องนักข่าว
น้องมันหายยังไอ้ถุงทองหายแล้วพี่
เป็นปกติแล้วกำลังหยอกเอิญกับเจ้าของอย่างล่าเริง

ไม้พี่ไม้ที่เขา อะไรอะหนีบไก่อะไอ้ไม้ที่ผ่าซีกอะ ผ่าซีกแล้วก็ มัดลวดตรงปลายแล้วย่างไก่อะส่วนใหญ่เป็นไก่แดงๆอะ นี่แหละครับตกอยู่หลายอันเลยนี่นี่นี่เจ้าของบ้านเล่าบอกว่า อ๋อ ครับ
วันเกิดเหตุปล่อยสุนัขสองตัวออกไปวิ่งเล่นนอกบ้าน
แต่เจ้าถุงทองกลับเข้าบ้านเร็วผิดปกติ

เชื่อว่ามันต้องไปกินอะไรที่มีคนใส่ยา
จงใจใส่ยาเอามาวางให้แน่

เพราะว่าแมวและหมาอีกหลายตัวในย่านนี้
ตายไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เขาก็วิ่งเข้าบ้านมาเลยด้วยขาหลังเนี่ยเป๋ๆแล้วก็น้ำลายฟูมปากวิ่งเข้าไป
ให้ ลุงที่บ้านช่วยเหลือ ก็ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว แต่ของเพื่อนบ้าน
บ้านอาจารย์ เสียชีวิตปากทางก็เสียชีวิตทั้งแมวและหมา
จะโดนริมริมถนนเนี่ยเขาจะมาเอาอะไรอะเอาไก่อะชุบน้ำยา

อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าของสุนัขข้องใจอะข้องใจในเจตนาของคนที่เอาไก่
ไก่ย่างมาให้สัตว์เลี้ยงแถวนี้กิน คุณมีแผนใช่ไหม
นี่คือแผนจำกัดกำจัดใช่ไหมกำจัดพวกสัตว์เลี้ยงของบ้านต่าง
ไว้ก่อนเพื่อเตรียมจะลักทรัพย์หรือเปล่า
ก็เลยเรียกร้องกันรวมตัวกันเรียกร้องนะครับ
ให้ตำรวจมาตรวจสอบเหตุการณ์นี้หน่อยครับ
ถุงทองนี่ยังดวงไม่ถึงคาดนะ